เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือฝ่ายปกครองที่บางพลีเนี่ยค่ะ
ร่วมกับทางตำรวจสพบังพลีไปจับผู้ต้องหาเสพยาเสพติดสองคน
แล้วสองคนนี้ก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ขยายผลว่าไปซื้อยาเสพติดมาจากอีกคนนึง
ชื่อว่านายอนันต์อายุสามสิบปีให้แหล่งที่อยู่อะไรเสร็จสับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปปิดล้อมเพื่อที่จะจับกลุ่มนายอนันต์ปรากฏว่าพอนายอนันต์เห็นเจ้าหน้าที่จะมาจับ
หนีโอ้โหหนีวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตสุดท้ายเนี่ยนะตกลงไปในคลองอืม
จมคลองเสียชีวิตเลยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ต้องเอาหลักฐานไปให้กับทางครอบครัวของนายอนันต์ที่แบบ
เจ้าหน้าที่จนเสียชีวิตอะว่าตำรวจไม่ได้ยิงนะครับ
ไม่ได้วิสามันนะนายอนันต์นี่แหละหนีเจ้าหน้าที่จนตกลงไปในคลอง
แล้วหัวเนี่ยทิ้มลงไปในเลน เสียชีวิตเลยนะ ครับ อืม
นายชันชัยดวงทองชาวบ้านหมู่เก้าเขาเห็นเหตุการณ์ เขาอยู่ในที่เกิดเหตุ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะช่วงบ่ายสามค่ะได้ยินเสียงปืนดังนัดหนึ่ง
ตกใจก็วิ่งมาดู เห็นชุดจับกลุ่มไล่นายอนันต์หรือในออสอินทรักษ์
อายุสามสิบปีไล่มาจากกลางซอยเจ็ดสิบเก้า
ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็วิ่งไปที่ห้องแถวสามชั้นเป็นห้องที่ผู้ต้องหาเช่าเอาไว้
อยู่บนชั้นสาม แต่คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ก็สงสัยว่าเอ๊ะมีการยิงต่อสู้หรือเปล่า
เพราะเจ้าหน้าที่ตะโกนบอกว่ามึงสู้เหรอเนี่ยค่ะ
เขาได้ยินแบบนี้นะคนที่อยู่แถวนั้นนะ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังสี่นัด ผู้ต้องสงสัยเขากระโดดลงมาจากดาดฟ้าของห้องแถวเลยนะคะ
แล้วกระโดดข้ามไปบ้านอีกหลังหนึ่ง จนหลังคาบ้านเขาทะลุอะนี่
กระโดดลงไปแบบนี้ แล้วก็วิ่งต่อ วิ่งไปหลังบ้านที่อยู่ติดกับคลองสำโรง
ทีนี้หนีลงไปในน้ำ ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังอีกสองนัดค่ะ
จับกลุ่มสามสี่คนกระโดดลงไปในน้ำตามด้วยนะคะ
แต่ไม่เจอ ขอกำลังจากนักประดาน้ำมูลนิธิป่อเต็กตึง
มาช่วยหาในน้ำ จนทุ่มหนึ่ง เจอนายอนันต์ จมอยู่ค่ะ ครับ
คืออยู่ใต้หลักไม้ไผ่สภาพคือหัวทิ่มขี้เลนอยู่อะค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในน้ำเลยนะคะ แม่ของนายอันนันต์มาดูสภาพศพ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ให้ดูศพเพื่อยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ยิงโดนนะ
คือไม่ได้วิสามันนะมีแค่รอยถลอกซี่โครงด้านซ้าย
คาดว่าเป็นรอยระหว่างที่กระโดดลงมาจากหลังคาครับ
ขูดถูกอะไรที่ซี่โครงด้านซ้ายอะ
เสียชีวิตก็คือเพราะไปจมอยู่ในคลองนี่แหละ
เขาบอกว่ามีไอซ์มียาบ้า ที่ว่าเขาค้นในห้อง
วันนี้ว่าผมบอกอยู่ผมก็ลองถามว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่
เขาบอกว่า ถุงใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไปเข้าไปไอ้นี่อีกที
เขาว่าไอซ์ก็ เยอะแต่ม้านี่ผมฟังไม่ผิดว่าสองร้อยเมตร
หรือสองพันเมตรไม่แน่ใจครับ
คือว่าผมถามทางผู้กองนะ
ก็โอเคว่า เขาก็ย่องตัวมานาน
เพราะว่าเขาล่อซื้อมาประมาณหลายเที่ยว แต่ว่าทางนี้ไหวตัวและเคย เอาปืน
ต่อ สายเขา เขาถึงระวังตัวมากว่ามีปืน
ด้านเจ้าของห้องแถวที่ผู้ตายพักก็บอกว่าครอบครัวของผู้ตายอยู่ที่ห้องแถวนี้มาสี่ปีแล้วนะคะ
อยู่กันมาสี่คนพ่อเพิ่งโดนรถชนตายไปเมื่อปลายเดือนที่แล้ว
ก็เลยเหลือกันสามคนก็คือมีตัวผู้ตายแม่แล้วก็พี่ชายของผู้ตาย
พี่ชายของผู้ตายเนี่ยเพิ่งออกจากคุกมาเองค่ะ เมื่อวันศุกร์ ครับ
แล้วเนี่ยน้องชายก็มาถูกชุดจับกลุ่มล่อซื้อจนเสียชีวิตเมื่อวานวันเสาร์ อืม
แม่ของผู้ตายคุณแม่บุญเรือนส้มมีศรีก็บอกว่าครอบครัวไม่ได้ติดใจชุดจับกุมนะคะ
ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายของลูกชายเพราะว่าผลการชนะสูตรศพของนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีบางพลี
ก็ยืนยันมาว่าไม่มีการถูกทำร้ายอะไรก็จะยื่นเอกสารขอรับศพ
นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์
คดีนี้ขยายผลมาจากฝ่ายปกครองอำเภอบังพลีร่วมกับฝ่ายสืบสวนตำรวจสภ.บังพลีนะคะ
ไปจับนายราชินกันหาเขียวอายุสามสิบเก้า นายนพกรนครชัยสงฆ์อายุยี่สิบสี่
เป็นผู้ต้องหาเสพยาเสพติดแล้วก็มียาไอซ์เป็นของกลาง
ที่เขาขยายผลสองคนนี้ก็บอกว่าอ๋อก็ซื้อยามาจากนายอนันต์นี่แหละ
อายุสามสิบอยู่ตรงนี้ตรงนั้นฝ่ายปกครองก็เลยไปปิดล้อมจับกลุ่ม
แต่นายอนันต์หนีไงคือหนีตายจนตายอะหนีแบบสุดชีวิตนะคะ
สุดท้ายก็ไปเสียชีวิตอยู่ในคลอง อืมจังหวะตกลงไปก็
ศีรษะก็ทิ้มลงไปที่โครนข้างล่างพอดี อ่า แล้วก็ปักลงไปตรงนั้นพอดี